ฝนปลายฤดูหนาวที่ผ่านพ้นไปค่ะ

เฉลี่ยลดลง สามถึงห้า องศาค่ะคุณผู้ชม
ทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งบนยอดย่า

ไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยค่ะ

อุณหภูมิจะร้อนขึ้นจะทำให้มีหมอกหนา
เพราะฉะนั้นใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนเนี่ย
ต้องระวังการเดินทางอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้
เป็นสีส้มสีเหลืองทั่วประเทศไทยแบบนี้เลย
ส่วนระยะหน้านะคะคุณผู้ชมต้องระวังกันด้วย
เพราะว่าถึงแม้ว่าสภาพอากาศ
จะเปลี่ยนจากฤดูหนาวเป็นฤดูร้อนเนี่ย
สุขภาพของคุณผู้ชมต้องดูแลเป็นพิเศษ

ในขณะที่สภาพอากาศสัปดาห์หน้าหรือในระยะนี้เนี่ย

ในขณะที่ช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะมีฝนปนร้อนค่ะ

การสาดน้ำร้อนขึ้นบนฟ้าแบบนี้

น้ำร้อนเนี่ยพอโดนสาดขึ้นไป
คุณผู้ชมดูนะโอ้โหเป็นควันแบบนี้ค่ะ
ละอองน้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งเลย
ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในอุณหภูมิที่ลด ยี่สิบ องศาเท่านั้น
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ